ครับกลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นด้วยความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่อุบลราชธานี

หญิงสาวคนหนึ่งเธอถูกฆ่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในสภาพ
ถูกทิ้งศพแบบเปลือยไว้ในห้องนอนที่บ้าน

ล่าสุดนะครับผู้ต้องสงสัยก็กลายเป็นผู้ต้องหาจริงนะฮะ

ตามจับได้แล้ววันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เดี๋ยวไปดูนะครับที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
คือเอาเป็นว่าตำรวจทำแผนไม่ได้

ญาติพี่น้องชาวบ้านจะลุมประชาธรรมกันนะครับ

เคลียร์ออกก่อนเคลียร์ออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เที่ยวก่อนเที่ยวก่อน
ทำแผนก่อนครับให้ทำแผนก่อน
นะครับ คนที่อยู่ในพื้นที่เพื่อนบ้านชาวบ้านโกรธแค้นกันหมดผู้ต้องหาใส่หมวกกันน็อกมานี่ฮะ คนนี้ครับ
ตำรวจคุมตัวมานะครับนายทศพลหรือว่าในดิว
เป็นผู้ต้องหานะครับนายทศพลหรือว่าในดิววัยยี่สิบเจ็ดปี
นางสาวอัญรินหรือว่าวิววัยยี่สิบหกปี
วันนี้ตำรวจพยายามจะนำตัวมาทำแผนที่บ้านนะครับ
หลังเกิดเหตุที่ชุมชนท่าบ้งหมั่ง ตำบลวารินชำราบ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ
คือชาวบ้านญาติโอ้โหมากันเป็นร้อยอะครับ
ต้องการมาดูหน้าผู้ต้องหาที่ลงมืออย่างโหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะ
ตำรวจนำตัวนายทศพลลงจากรถจะพาไปที่บ้าน
ซึ่งเป็นซอยเล็กนะฮะจะต้องเข้าซอยไปเข้าไม่ได้นะฮะ
ทั้งเพื่อนบ้านทั้งครอบครัวกรูเข้ามาครับ
จะเอาเรื่องนายทศพลให้ได้ ชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงก็เนี้ย
เสียงตะโกนสาบแช่งคนก่อเหตุ ผู้ต้องหาที่ไปฆ่า
ลูกสาวของเจ้าของร้านเกมที่เป็นนายจ้างของตัวเองเนี่ย
เจ้าของบ้านเขามีพระคุณให้กับตัวเองให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่ที่กิน
ไปทำร้ายลูกสาวเขาจนเสียชีวิต ทิ้งศพเอาไว้แล้วก็หลบหนีไปนี่ฮะ ค่ะ
ตำรวจต้องพาขึ้นรถกลับโรงพักเลยนะครับ
สัว สัวสิ้นดี
คนนี้ยังหน้าตาดีคือมันเป็นจังซี่
เอาตายตายตามกันอย่าให้มันติดคุกค่ะมันตายโลก

ประหารมันเลย เขาอยู่บ้านเขาลงไปก็เขาแบบนี้เนาะ มาสวด
ประเมินแล้วบอกท่าทางไม่รอดแน่ผู้ต้องหานี่ไม่รอดแน่
เลยตัดสินใจสั่งยุติการทำแผนนะครับ
คือพามาได้แค่สามนาทีประเมินสถานการณ์แล้ว
มีโอกาสเสี่ยงเหลือเกิน ที่ผู้ต้องหา
ซึ่งมีพฤติกรรมโหดเยี่ยมเหลือเกินในการก่อคดีเอาไว้

เลยต้องคุมตัวกลับไปสอบสวน
ดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อที่โรงพัก
คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้ว่าโอ้โหจะปกป้อง
หรือว่าเป็นห่วงเป็นใยอะไรผู้ต้องหานะครับ
เวลามีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เวลาทำแผน
แต่ว่าตำรวจเนี่ยเคยบอกหลายครั้งก็คือ
ถ้าเกิดว่ามีชาวบ้านหรือแม้แต่ผู้ที่เขาเป็นญาติ
หรือครอบครัวของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของผู้ต้องหา
เข้ามาทำร้ายผู้ต้องหาเนี่ยอันนี้มันเป็นเป็นเรื่องของสิทธิทางกฎหมาย

แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ให้ดีที่สุดนะครับ
ท่านผู้ชมครับนายทศพลหรือว่าในดิววัยยี่สิบเจ็ดปี
ท่านคงตามเรื่องนี้กันอยู่นะฮะคือเมื่อวานตอนสายสายเนี่ยมีคนไปพบศพของน้องวิวนะ
หญิงสาววัยยี่สิบหกปีอยู่ที่บ้าน เธอเสียชีวิตนะฮะ ส่วนนี้คือนายทศพลเมื่อคืนนี้
หลังจากหนีไปก่อเหตุตำรวจไปจับได้ตอนห้าทุ่ม ตอนที่ไปหลบหนีกบดานอยู่ในรีส
แห่งหนึ่งที่อำเภอพิบูรมังสาหาร ตำรวจก็คุมตัวมาสอบสวนที่
สพวารินชำราบสอบปากคำตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาสุดท้าย ใน
ดิวทศพลยอมรับสารภาพ ว่าไปฆ่าเขาตายจริงเมื่อวานนี้เนี่ย
ที่บ้านไปเจอศพของน้องวิวอยู่ในห้องนอนในสภาพเปลือยเปล่า
ด้วยนะฮะ ผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นพบว่าถูกทำร้ายลักษณะ
ขาดอากาศหายใจตายแต่เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศถูกคม
ขืนอนาจารย์หรือเปล่าเดี๋ยวรอผลที่จะออกมาอีกวันสองวันนะ
ครับ แต่ตอนแรกเนี่ยคุณแม่เขานอนอยู่โซฟาข้างนอกบ้านที่บ้าน
เปิดเป็นร้านเกม นะ แม่บอกลูกสาวเข้าไปทั้งคืนเข้าไปนอนก็ไม่ ค่ะ
ได้เอกใจอะไรนะครับจนตอนเช้าไม่เห็นตื่นออกมาเพื่อจะไป
ทำงาน ก็เลยให้พี่สาวไปปลุกก็ไม่ออกมาพี่เขยก็เลยปีนหน้า
ต่างหลังห้องซึ่งไม่มีเหล็กดัดเป็นกระจกปีนเข้าไปดูพบว่าเอ้า
นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน นี่ฮะ ทีนี้ใครจะก่อเหตุอะเพราะว่า
สภาพพื้นที่เนี่ยกล้องวงจรปิดแถวบ้านเนี่ยซึ่งเป็นร้าน
เกมด้วยนะฮะเปิดเป็นร้านเกมด้วยที่บ้านเนี่ย กล้องถูกผลักหัน
ทิศออกไปหมดเลยนะปลั๊กเปลือกถูกดึงออกหมดแล้วนายทศพลเนี่ย
เป็นลูกจ้างของร้านเกมที่บ้านเป็นลูกจ้างของของคุณพ่อ
คุณแม่ผู้ตายอะว่ากันเถอะนี่ฮะ หายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์ก็เลยคาดว่า
จะต้องเป็นนายคนนี้แน่เลยเนี่ยที่ก่อเหตุเพราะอยู่ดีดี
หนีหายไปได้ยังไง แล้วเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ทุ่มตำรวจไปจับตัวนายทศพลได้ แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่
สพวารินชำราบ นายทศพลยอมรับสารภาพนะครับว่าลงมือฆ่า
น้องวิว แล้วก็หลบหนีไปจริงนะ ตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา
นะครับอันนี้ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะตอนที่ตำรวจเนี่ยสอบสวน
สอบปากคำ คือในมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับ น้องวิวหรือว่า
นางสาวอัญรินที่เสียชีวิตด้วยเพราะเธอไม่สามารถมาชี้แจง
อะไรได้แล้ว นายทศพลอ้างว่าอย่างนี้ นายทศพลบอกว่าเมื่อสี่ห้าปี
ก่อนเคยเจอกับน้องวิวในผับแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี
นี่แหละ แล้วก็คบหาเป็นแฟนกันโดยคนที่บ้านของวิวเนี่ยไม่
รู้ จนกระทั่งต่อมา น้องวิวไปทำงานที่จังหวัดระยอง ส่วนตัวนาย
ทศพลตอนนั้นคือเขาเป็นคนชอบเล่นเกมแล้วมาเล่นเกมที่ร้าน
คุณแม่ของน้องวิวอยู่บ่อยนะฮะนี่คือร้านเกมนะฮะเมื่อวานนี้
พี่เขยหรือว่าพี่สาวหรือว่าคุณแม่ของน้องวิวก็บอกกับเรา
บอกว่า คือในดิวทศพลเนี่ยเขาเป็นลูกจ้างในร้านเกมนี่แหละ
เนื่องจากมาเล่นเกมบ่อยจนแบบเอ้าจ้างให้ทำงานในร้านเลยก็แล้ว
กันนะ นายทศพลบอกว่าก่อนจะเข้ามาเป็นลูกจ้างช่วยดูแลร้าน ที่
ร้านเกมคุณแม่ของน้องวิวเนี่ยคือแอบคบหากันอยู่แล้ว แล้ว
ก็มาทำงานที่ร้านได้อยู่เกือบปีจนกระทั่งโควิดระบาดร้าน
เกมก็ปิดก็ต้องปิดเอาไว้ก่อนแต่ทางร้านเนี่ยคือคุณแม่
น้องวิวเนี่ยครอบครัวผู้ตายเขาก็ใจดีนะฮะ เขาก็บอกอ่า ค่ะ
ร้านปิดไม่เป็นไรตอนนี้มันต้องปิดไปก่อนนะนะตามมาตรการ
โควิดด้วยให้อยู่ให้กินที่ร้านนี่แหละให้พักอยู่ที่นี่ก็
ได้นะอนุญาตให้อยู่นะครับ นายทศพลก็พักอยู่ที่ร้านเกมซึ่ง
ร้านเกมอยู่ติดกับบ้าน อยู่ติดกับบ้านของเจ้าของร้าน เมื่อ
ประมาณสามเดือนก่อนน้องวิว ออกจากงานที่ไปทำที่ระยองแล้วกลับ
มาอยู่ที่บ้านที่อุบลราชธานี นายทศพลอ้างว่าตอนนี้นี่แหละพอวิวเนี่ยกลับมาที่บ้านที่อุบลอีกครั้ง ก็เลยกลับมาคบ
ส่วนคืนวันเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนวันก่อนประมาณตีสองนะฮะนาย
ทศพลอ้างว่าได้ปีนหน้าต่างห้องของน้องวิวเข้าไปหาน้องวิว
นี่ฮะคือมีตัวบ้านแล้วขวามือเห็นห้องกระจกได้ไหมตัวบ้านสี
ครีมครีมเนี่ยอ่าสีครีมนี่คือบ้านทางซ้ายมือคือร้านเกมนี่คือห้อง
นอนน้องวิวเลย เขาอยู่ริมสุดของบ้านเลย อยู่ติดกับซ้ายมือ โอ้
คือร้านเกมค่ะกระจกตรงเนี้ยไม่มีเหล็กดัด ก็คือเป็นเหมือน
หน้าต่างกระจกธรรมดา คือถ้าเปิดปุ๊บก็ปีนเข้าห้องได้เลย ที่มา อืม
เรียกแล้วก็ไม่ตื่นเมื่อเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยพี่เขยก็ปีนตรงนี้นั่นแหละ
ปีนเข้าไปเอ้าวิวเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน สภาพเปลือยเปล่าด้วยนะฮะนาย
ทศพลอ้างว่าเมื่อคืนวันก่อนเนี่ยก็ปีนเข้าไปหาน้องวิวประมาณตีสอง
จากนั้นอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะก็อยู่ด้วยกันมีอะไรกัน
แล้วก็ทะเลาะกันเพราะผู้ตายเนี่ยต่อว่าต่อขานเขา
คือลักษณะเหมือนกับต่างฝ่ายต่างว่ากันไปมาเรื่องต่างฝ่ายต่างไปมีคนอื่น
ทั้งที่ยังเป็นแฟนกันอยู่ในช่วงที่วิวไปทำงานที่ระยอง
ส่วนตัวเองก็อยู่ที่ร้านเกมของคุณแม่น้องวิวค่ะแต่นายทศพลอ้างว่า
ฝ่ายหญิงเนี่ยเซาซีเขาใหญ่เซาซีเขามากขึ้น เหรอคะ
แล้วยังถูกต่อว่าจนทำให้เขาเนี่ยโกรธมาก บันดาลโทษะ
เอามือไปบีบคอน้องวิว แล้วเอาหมอนเนี่ยมากดทับที่หน้า
ตั้งใจจะให้หยุดพูดสุดท้ายวิวไม่ส่งเสียงร้องอะไรออกมาเลย
นะคือตอนนั้นเนี่ยตั้งใจจะให้หยุดพูดแล้วก็ไม่ร้องขอความช่วยเหลือ
แต่วิวทีนี้หยุดไปเลย สิ้นเสียงไปเลย สุดท้ายอ้าว ค่ะ
ขาดอากาศหายใจตายอืมตำรวจถามว่าอ้าว แล้วไอ้สายชาร์จโทรศัพท์มือถือ
ที่มันพันอยู่รอบคอผู้ตายอะ ถ้าคุณบอกบีบคอแล้วก็เอาหมอนมาปิดหน้ามากดเอาไว้เนี่ย เออ
เขาบอกว่าทีแรกเนี่ยตั้งใจจะใช้สายชาร์จโทรศัพท์มือถือ
เอามารัดคอ ตั้งใจจะรัดคอนะแต่มันรัดไม่ถนัด อ่าพอ สรุปเป็นความตั้งใจแล้วเนาะ
ใช้สายรัดคอแล้วมันไม่ถนัดเลยเปลี่ยนมาใช้มือบีบคอ
แล้วเอาหมอนเนี่ยมากดทับที่ใบหน้า สอบไปสอบมาบอกใช้เข่ากดแขนด้วย โอ้โห
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วทีเนี้ย เพื่อไม่ให้เขาต่อสู้สุดท้ายเขาเสียชีวิต
พอเขาเสียชีวิตเสร็จปุ๊บเลยตัดสินใจเก็บข้าวของทรัพย์สินของตัวเอง
แล้วเอาเงินจากกระเป๋าสตางค์ของผู้ตายด้วย อื้อหือ
แล้วก็ปีนออกมาทางหน้าต่างนั่นแหละ แล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ขี่ขี่ไปรถจักรยานยนต์เสียอีกเออ
ไปเสียอยู่แถวข้างโรงศรีในอำเภอสว่างวีรวง ค่ะ
ก็เลยทิ้งจักรยานยนต์ไว้แล้วขึ้นรถโดยสารประจำทาง
จนกระทั่งมีคนเนี่ยจำได้ว่านี่คือคนที่อยู่ในข่าวหรือเปล่า
ที่มีข่าวว่าไปฆ่าลูกสาวในจ้างแล้วหลบหนี
เขาก็เลยไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็มาจับเมื่อคืน

อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ

นายทศพลบอกว่าเสียใจที่พลั้งมือฆ่าน้องวิว

ผมไม่ไปขอขมาศพนะ

ผมกลัวจะได้รับอันตราย

นี่ฮะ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

มาเลยมาตอนนี้เลย แล้วทีนี้มาเจอกันอยู่ที่นี่ก็เลยขอไลน์อะไรคุยกันครับ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การทั้งหมดนะฮะ
ค่ะคือจริงฟังแล้วก็ยังแอบงงเหมือนกันนะว่า
ต้องการทำให้เขาเงียบเพราะเขาร้องให้คนช่วย
เอาเท่าที่ฉันดูทีวีดูหนังดูละครเนาะ

เขาไม่ได้วิ่งไปเอาสายชาร์จโทรศัพท์มารัดคอก่อน

คบโดยที่ทางบ้านของผู้ตายไม่รู้
มีอะไรยืนยันความสัมพันธ์ไหมล่ะ

แต่คือจะเป็นแฟนจริงไม่จริงก็ไม่สามารถไปฆ่าเขาได้อยู่ดีนะคะ
และน้องวิวเธอไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ

คือน้องวิวคือลูกสาวของนายจ้างของตัวเอง

เขาให้ที่อยู่ที่กินที่หลับที่นอนในช่วงโควิด

เพราะเขามีโอ้โหมีน้ำใจมากนะเขาถือว่า
คุณจะได้มีที่อยู่ที่กินให้ข้าวให้ที่ซุกหัวนอนเลยนะ

เนรคุณคุณผู้ชมบอกเลยอย่างนี้นะฮะ
แต่ตำรวจบอกว่าเอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบแล้วก็ไปสอบพยานหลักฐาน
ไปดูพยานหลักฐานหรือไปสอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
รอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
เอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยลักษณะก็คือ
ข่มขืนแล้วก็ฆ่าผู้ตายแล้วก็ลักทรัพย์แล้วก็หลบหนี
แต่จะมาอ้างหรือเปล่าว่าแหมผมเป็นแฟนกันผมเลยปีนเข้าไปหา

มันอาจจะเป็นปีนเข้าไปตั้งใจไปลักทรัพย

เรื่องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

ส่วนข้อหาข่มขืนแม้ว่าเบื้องต้น
จะตรวจพบคราบอสุจิในช่องคลอดของผู้ตาย
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าเขามีอะไรกันก่อน
ก่อนจะเกิดเหตุทำร้ายกันจนเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวรอพยานหลักฐานที่มัดแน่นแล้วจะแจ้งข้อหาตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ

อย่างเช่นร่องรอยการต่อสู้รอยขีดขวนอะไรต่าง
ซึ่งต้องรอผลการชนสูตรอย่างละเอียดจากศพของผู้ตายก่อน
จริงอยากจะบอกว่าเขาอ้างว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ย
ก็ไม่สามารถอ้างได้ในการที่คุณจะไปหยิบเงินในกระเป๋าสตางค์ของเขา
หรือเอาหมอนกดหน้าเขาหรือเอาเข่ากดแขนเขา
หรือว่าจะเอาสายไฟสาย ชาร์จโทรศัพท์รัดคอเขา
อันนี้ก็ไม่ได้เป็นเหตุผลอะไรเลยนะคะ
เรื่องนี้จริงต้องยกความดีความชอบแล้วก็ชื่นชมคณะตำรวจที่ทำงานนะ
เพราะว่าถือว่าตามจับคนร้ายได้ค่อนข้างไวนะคะ
โดยหนึ่งในนั้นก็มีดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์หรือว่าจอนนี่มือปราบอินดี้นะคะ
เป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานี
และชุดสืบสวนสพวารินชำราบค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยลงพื้นที่แกะรอยผู้ก่อเหตุตามเส้นทางหลบหนีทั้งคืนเลยนะคะ

โมงเช้านะคะหกโมงห้าสิบแปดนาทีไปไล่ดูกล้องวงจรปิดก่อนเลย
เป็นวงจรปิดอยู่ที่สาราริมทางของวันที่สิบสี่กันยายนค่ะ
วงจรปิดจับภาพในดิวหรือในทศพลคน

ค่ะรถสองแถวมานายดิวก็ขึ้นรถไปมุ่งหน้าอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ
จากนั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมงเจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีค่ะ
วงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อตรงข้ามสถานีขนส่งในตัวอำเภอพิบูรมังสาหารเนี่ย
ก็บันทึกภาพตอนที่รถสองแถวมาจอดและนายทศพลเนี่ยในดิวเนี่ย
ก็เดินลงจากรถหายเข้าไปในตลาดจอนนี่มือปรับอินดี้นะคะ
ก็ตามไปหาคนขับรถสองแถวในวงจรปิดนี้เลยไปถามว่ารับมาจริงไหม
เห็นอะไรถามข้อมูลต่างต่างนะคะซึ่งทางคนขับรถสองแถวก็ยืนยันว่า
ใช่คนนี้แหละเขารับขึ้นรถมาจริง
นาก็วิกฤตครับ นาอ๋อนาก็วิกฤตเลย ละลงปุ๊บมันว่า ผม ก็ยางไปทางนาเลยยางไปหนาตลาดผมก็ไปส่ง
ของ อืมหมายถึงลงรถจ่ายค่ารถบ่ สิบห้าบาท ใช่ก็รถสิบห้าบาท
มันได้ถือกระเป๋าถือยังบ่ บ่ครับ ระหว่างนั้นเนี่ยนะคะก็ยัง
ตามไปตรวจสอบดูว่านายดิวหรือนายทศพลเนี่ยหายไปไหน
คือมือปราบอินดี้จอนนี่เนี่ยนะคะไปไล่ตระเวนตรวจสอบหาเบาะแส
ตามโรงแรมต่างเป็นสิบสิบแห่งในอำเภอพิบูรมังสาหารเลยนะ
ไล่ไล่เรียงไปตรวจสอบวงจรปิดไปสอบถามข้อมูลเลย
จนกระทั่งเที่ยงคืนของวันที่เข้าสู่วันที่สิบห้าแล้วก็คือวันนี้แล้วนะคะ
ไปขอดูกล้องวงจรปิดที่โรงแรมแห่งหนึ่งริมถนนพิบูลในตำบลพิบูลค่ะ
ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบดูเนี่ยเห็นเลยตอนเก้าโมงสิบสี่นาที
ดิวเดินเข้ามาขอเปิดห้องพักหนึ่งห้องกับเจ้าของโรงแรมหิ้วของกินมาด้วย
ครับมีแก้วกาแฟกับเหมือนกับพวกไก่ปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่คือนายดิวนะ
เดินเข้ามาที่ห้องแล้วก็มีของกินสองสามอย่างจังหวะที่กำลังนั่งดูวีดีโอกล้องวงจรปิดกันอยู่เนี่ย
ดิวเปิดประตูห้องออกมาพอดีเลยค่ะจะออกมาสูบบุหรี่อ๋อเหรอฮะ
จอนนี่เห็นปุ๊บเดินเข้าไปเลยบอกขอตรวจค้นหน่อยใช่คนนี้ไหม
ตรวจสอบแล้วว่าใช่จริงจับกลุ่มเลยนะคะ
เอามือมาไขว้หลัง เฮ้ยกำลังมาด่วนเลยอ้นพี่ได้ตัวแล้ว ด่วนเลยลงลงเลย ป่ะมึงกาฟิวใช่ไหม ครับ

เอาไว้ตรงไหนเอาดีๆคุยเกมก็คือเกม

ใต้สะพานครับ ฮะ ใต้สะพาน ใต้สะพานนะเออเดี๋ยวพี่พาพี่ไปเอาโอเคเอา
คุยกันดีๆนะลูกผู้ชายนะรู้จักพี่ไหม อ่ารู้จักนะถ้ารู้
เนี่ยโดนจับก็คอตกเลยนะคะ ครับ
สารภาพว่ากระเป๋าเนี่ยที่ไปขโมยกระเป๋าขโมยสตางค์เข้ามาเนี่ย
ไปทิ้งไว้ใต้สะพาน หลังจากนั้นค่ะพอจับตัวได้ก็พาไป
สอบปากคำที่สพวรินชำราบนะคะก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคน
ที่บอกว่าคบหากันมาได้สี่ห้าปีแล้ว
วันนั้นก็ไม่ได้แอบปีนเข้าไปแต่ว่าน้องวิวเปิดให้
เพราะว่าคบกันก็มีอะไรกันแล้วค่อยทะเลาะกัน
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะทะเลาะกันเรื่องว่าต่างฝ่ายต่างมีคนอื่น
สุดท้ายก็พลั้งมือใช้สายชาร์จพลั้งมือใช้สายชาร์จโทรศัพท์รัดคอ
แต่ไม่ถนัดก็เลยพลั้งมือเอามือบีบคออีกทอดนึง
แล้วก็พลั้งมือเอาหมอนกดใบหน้าจนน้องวิวเสียชีวิตนะคะ
นี่คำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะฮะ ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคดีนะครับ ใช่ค่ะ
ที่เป็นฝีมือของจอนนี่มือปราบอินดี้นะฮะ
ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์ซึ่งทำคดีดังเอาไว้เยอะแยะเลย
ดาบตำรวจยุทธพลหรือว่าจอนนี่มือปราบอินดี้
เป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุบลรัชธานี
นะครับนี่ฮะท่านนี้ครับ
ดาบยุทธพลจอนนี่มือปราบอินดี้
แกะรอยคนร้ายคดีนี้จนจับตัวได้นะครับ
ซึ่งดาบตำรวจยุทธพลบอกกับเรานะครับบอกว่า
การจับกลุ่มผู้ต้องหาในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเรียกคืนศรัทธาจากประชาชนด้วย
อยากจะทำให้เห็นว่าตำรวจที่ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ยังมี
และขอยืนยันเลยว่าใครที่ทำผิดในคดีไหน
ก็ตามไม่อาจหนีกฎหมายบ้านเมืองไปได้
คือจริงนะครับผมเนี่ยไม่ให้สัมภาษณ์อะไรมาหลายปีแล้วนะ
งดการสัมภาษณ์มาโดยตลอดแต่วันนี้ขอให้สัมภาษณ์หน่อย
จริงๆที่อยากจะพูด คือจะเรียก ความศรัทธาตำรวจไทย
คืนกลับมาให้กับประชาชน ด้วยผลการทำงานของตำรวจที่ชัดเจนรวดเร็ว
สร้างความเชื่อมั่นสร้างความผาสุกให้กับประชาชนในพื้นที่
ไม่คิดเลยครับว่าจะมาเกิดในแผ่นดินบ้านเกิดผมเมืองพุทธนะครับ
ซึ่งมีวัฒนธรรมที่สวยงาม คนอุบลจิตใจดี แต่มาเกิดอย่างนี้นะฮะ
บอกเลยคนอุบลรับไม่ได้ครับแต่วันนี้ทางตำรวจอุบล นะครับ
ก็เรียกความเชื่อมั่นคืนกลับมาให้กับประชาชน
ทีมข่าวของเรานะครับคุณปิยชาติคงถิ่นที่ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้
ได้คุยกับเจ้าของโรงแรมที่นายทศพลในดิวมาหลบซ่อนตัวอยู่นะครับ
แล้วตำรวจมาจับเมื่อคืนเนี่ยทำให้ทราบว่าตอนแปดโมงเช้าของวันที่สิบสี่กันยายน
ก็คือเมื่อวานนี้ในดิวเดินเข้ามาแล้วมาติดต่อขอเช่าห้องพัก
ท่าทางตอนนั้นก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตก็พูดจาปกติ
ขอเปิดห้องเช่าหนึ่งคืนซึ่งห้องพักคืนละสามร้อยบาท
เสร็จก็ยื่นบัตรประชาชนให้ แต่พอดูบัตรประชาชนแล้ว
มันเป็นชื่อคนอื่นรูปมันไม่ตรงอะนะจนกระทั่งเที่ยงคืน
แล้วก็เป็นจังหวะที่ผู้ต้องหาเดินออกมาสูบบุหรี่ที่หน้าห้องพักพอดี
ก็เลยได้เห็นค่ะค่ะ ตอนนั้นเอกใจไหมครับว่า
ก็ไม่ทราบค่ะเพราะว่าเขาก็ปิดแมสปิดอะไรหมด
คือบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามากี่คนกี่คนใช่ไหม
บัตรประชาชนมาเช็คองค์เช็คอินเขาก็เห็นว่ามียื่นบัตรประชาชนให้
เขาก็เปิดห้องให้นะฮะมาตั้งแต่แปดโมงเช้าเมื่อวานนะครับ
ซึ่งก็คือช่วงเวลาที่ทางบ้านเนี่ยเขาไปเปิดห้องของน้องวิวแล้วก็เจอศพพอดี เนี่ย ค่ะ
หลบอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องราวต่างเนี่ยมันต้องไปดูเพิ่มเติม
อย่างเช่นเรื่องระหว่างในดิวตอนหลบไปเนี่ยไปทำแบบไหนอะไรยังไงบ้างใช่ไหม
ติดต่อกับใครอะไรยังไงบ้างตรง นี้มันต้องขยายผลต่อนะฮะ ค่ะ
ซึ่งทีมข่าวเนี่ยได้พูดคุยกับเพื่อนของในดิวแต่เป็นเพื่อนที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนนะคะ
รู้จักกันผ่านการเล่นเกมแต่รู้จักกันมาสามปีแล้วค่ะ
บอกว่าในดิวส่งข้อความมาหาเขาในวันเกิดเหตุบอกว่า
กูฆ่าแฟนเก่าตายเวรจุดจุดจุดเรือหายค่ะครับ
เออพูดภาษาไทยนะเพื่อนก็เลยส่งข้อความมาถามว่าเฮ้ยฆ่าจริงเหรอหรือยังไง
ก็พยายามถามย้ำแต่ว่าดิวก็ไม่ตอบโทรเฟซบุ๊กมาตอนเย็นก็ไม่ตอบ
เนี่ยคุณผู้ชมลองดู เนี่ยนะคะนี่คือข้อความที่ดิวส่งไปหาเพื่อนเห็นไหม ครับ
กูฆ่าแฟนเก่าตายเนี่ยอย่างนี้
ทีนี้เพื่อนคนนี้ก็คือนายตะวันปัญญาทิพย์อายุยี่สิบสามปีเป็นชาวจังหวัดหนองคายนะคะ
เขาบอกว่ารู้จักกับดิวผ่านการเล่นเกมนี่แหละไม่เคยเจอหน้ากัน
ก็รู้นะว่าดิวมีแฟนหลายคนจากการพูดคุยกันนะผ่านทางออนไลน์นะคะ
ซึ่งก็ไม่เคยรู้ว่าดิวจะครบทรงครบซ้อนอะไรนะก็เห็นมีหลายคนแต่คบทีละคน
วันเกิดเหตุเนี่ยดิวส่งข้อความมาบอกว่าฆ่าแฟนตายตอนแรกนึกว่าฆ่าในเกม
หรือว่าเล่นเกมกันแล้วไปฆ่าในเกมอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอถามย้ำไปแล้วเนี่ยดิวก็ไม่ตอบมาจนมารู้จากข่าว
ส่วนน้องวิวเนี่ยไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ไม่เคยเล่าให้ฟังเลยว่าแฟนชื่ออะไรหรือว่าวิวคนนี้คือแฟนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยได้ยินชื่อสักครั้งเดียว แต่ถ้าพูดถึงปกติแล้วที่รู้จักวิวผ่านทางการเล่นเกมมา สาม ปีเนี่ย
เป็นคนใจร้อนแล้วก็หัวร้อนทุกครั้งเวลาเล่นเกมอารมณ์ฉุนเฉียว
ตอนที่รู้ข่าวว่าดิวฆ่าคนตายเนี่ยก็พยายามติดต่อแล้วแต่ว่าดิวไม่ตอบรับอะไรเลย
เพราะปกติก็คุยกันแบบ มาปรับทุกข์มีแบบเรื่องแบบเรื่องที่มันหนักใจก็มามาคุยกันอย่างเงี้ย
ก็แบบหนีออกจากบ้านบ้างแล้วก็แบบไปอยู่นั่นบ้างอยู่นี่บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าถ้าเอาข้อมูลจริงคือแบบ มันยากครับเพราะเขาแบบลึกลับ
แบบเขาไม่ได้เปิดเผยว่าเออที่บ้านกูอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เราก็ไม่เคยเจอกันนะ
แต่ก็มีมีคุยแบบคุยกันแต่ว่าไม่เคยเจอกันเพราะว่าเขาก็แบบไปนู่นไปนี่ฮะเหมือนที่ที่ร้านเกมบอกอะ
ก็วันก่อเหตุนะครับมีเขามาบอกว่าเขาฆ่าอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ยังไงอะก็งงนะ
ทีแรกก็คิดว่ามันพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติก็ไม่น่าจะทำก็นึกว่าแบบก็ไม่คิดว่ามันจะทำ
ทีแรกก็คิดว่ามันพูดเล่น หลักก็คือแบบหัวร้อนบ้างอะไรอย่างนี้หัวร้อนง่ายครับ
ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรฮะส่วนมากก็มีแต่แบบนี้ เขาเขาเปลี่ยนแปลงบ่อยไหม
เปลี่ยนแฟนบ่อยแล้วเขาก็แบบ เล่นแบบก็คบแบบคบนี้คบนี้ก็เลิกนะเหมือนคนปกติอะฮะ
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่ผู้ต้องหาสารภาพกับตำรวจเนี่ยนี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
ฝ่ายเดียวด้วยนะคะ อย่างที่เราคุยกันต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องวิวที่เสียชีวิตด้วย
เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายท่านก็บอกว่าโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย
ไม่อยากจะเชื่อที่นายทศพลในดิวบอกว่าแหมแอบคบกับผู้ตายลูกสาวเจ้าของร้านเกม
ตัวเองทำงานอยู่ทั้งสี่ห้าปี ขณะเดียวกันทางครอบครัวผู้ตายก็ไม่เชื่อนะครับ
วันนี้เราคุยกับพี่สาวของผู้ตายนะครับ ก็คือ พี่พิสมัยเจริญศรีอีกคนนึงคือพี่เขยนะครับ
คือนายยันยงหานบำราช พี่สาวบอกว่าไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของคนร้าย
เพราะที่ผ่านมาน้องสาวอยู่ในสายตาตลอดเวลานอนก็ล็อกห้องล็อกหน้าต่างทุกครั้ง
แล้วจะมีสุนัขพันธ์บางแก้วชื่อไข่มุกมานอนด้วย โอ้บางแก้วนี่ดุนะ
เวลาเจอคนแปลกหน้าเจออะไรผิดปกติเนี่ยจะเห่าตลอดไม่ให้คนอื่นเข้าใกล้เลย

ทำอย่างนี้มันแบบเราเป็นน้องพี่สาวเราเสียใจมากรับรับไม่ได้เลยค่ะ
คือทำใจไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำใจได้อีกนานแค่ไหน
ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงเพราะทำใจไม่ได้เลย
เพราะว่า เห็นศพแล้วแบบ แบบไม่ไม่เชื่อแบบว่า สติไม่จะเป็นบ้าแล้ว
ขณะที่พี่เขยของน้องวิวบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ

ของภรรยาแอบคบกับ นายทศพลที่เป็นลูกจ้างที่ร้านเกม
แล้วไม่เชื่อด้วยสิ่งที่ผู้ต้องหาพูดไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาแอบคบกับผู้ตายอยู่
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูจากลักษณะของพฤติกรรม
เป็นฝ่ายน้องวิวด้วยซ้ำที่ไม่เคยยุ่งเกี่ยว
ไม่เคยเล่นด้วยอะไรกับนายทศพลเลย
เพราะนายทศพลเวลาอยู่ที่ร้านเกมเนี่ย
ที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านมีพฤติกรรมชอบมองมายังน้องวิว
เวลาน้องวิวเดินผ่านร้าน อย่างเมื่อเดือนก่อน
นายทศพลเพิ่งมาขอเฟซบุ๊กของน้องวิวนะ
แล้วบอกเป็นแฟนกันมาสี่ห้าปีเนี่ย
มาขอเฟซบุ๊ก แล้วก็ทักข้อความทางเฟซบุ๊กมาหาน้องวิว
พอทักมาน้องวิวเขาก็ถามคำตอบคำตามปกติ
เหมือนกับก็ต้องตอบเป็นลูกจ้างที่ร้านเกมของแม่อะไรอย่างนี้
ถามมาก็ตอบไปซึ่งที่ผ่านมาน้องวิวเขายืนยันกับครอบครัวตลอด
ว่าไม่เคยสนใจไม่เคยคิดอะไรกับนายทศพล
พี่เขยบอกว่าโอ้โหนี่ให้อยู่ให้กินให้อาศัยนะ

เป็นคนชอบเล่นเกมก็เห็นว่าชอบเล่นเกมก็จ้างมาทำงานร้านเกม
จะได้เล่นเกมฟรีไปด้วย อยู่ด้วยกินด้วย เออ

รู้จักกันมาประมาณสักเจ็ดปีได้ตั้งแต่เปิดร้านเกม

ก็เลยจ้างให้เขามาทำงานเมื่อปลายปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้ว
เอาง่ายๆเพราะว่า เล่นเกมกับผมประมาณ ยังไงดีล่ะ
เปิดร้านเกมอะสามปีเขาก็ไปติดทหาร
แล้วก็พอติดทหารเสร็จ เขาปลดทหาร
เขาก็ขึ้นไปขึ้นไปกรุงเทพขึ้นไปต่างจังหวัดนะฮะ
แล้วก็ลงมาเล่นกับพวกน้องชื่อเบ้นโบ๊ทเป็นประจำ
ลงมาเดือนนึงอาทิตย์หนึ่งเขาก็ขึ้นไปใหม่

ผมก็เลยชวนเขามาดูร้านเกมเมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็ดูร้านเกมมาทำของขายช่วย
ก็อยู่ที่บ้านนี้ให้เขาอาศัยอยู่ที่บ้านนี้
อย่างนี้มาตลอดจนจนถึงปัจจุบันนี้ครับ

คืนวันเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวนอนอยู่ในห้องคนเดียว
คุณแม่นอนอยู่ที่โซฟาที่ด้านข้างนอกตรงนี้ฮะ
โซฟาด้านนอกห้องโถงนะครับ
แล้วบังเอิญเมื่อคืนวันเกิดเหตุเจ้าไข่มุก

แม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยในห้องนะฮะ

แต่เห็นเจ้าไข่มุกเนี่ยมันมันมีช่วงที่มันไปตะกุยตะกุยตะกุย
อยู่ที่ห้องลูกสาวที่ประตูห้องลูกสาวอยู่พักหนึ่ง
จนกระทั่งแปดโมงเช้าเอ๊ะลูกยังไม่ออกจากห้องปกติ

ให้ลูกสาวคนโตไปเรียกก็ไม่มีเสียงตอบออกมา
พี่เขยก็เลยไปปีนกระจกประตูหลังห้อง
นะฮะค่ะเปิดเข้าไปดูถึงเอ้าเสียชีวิตแล้ว ซึ่งตัวตัวในทศพลที่ว่าหายไปเนี่ย
เมื่อวานนี้ ทางเจ้าของร้านเกมที่เขาทำงานอยู่เนี่ยก็คือเจ้าของบ้านเนี่ย
บอกว่าความจริงเขาเคยมีแฟนนะ อืม แต่เลิกไปแล้วและแฟนคนนั้นน่ะ
เป็นสาวประเภทสองเนี่ยก็เลยตกลงเอ๊ะยังไงกันแน่
ตอนนี้มาบอกว่าแอบคบหากับน้องวิวอยู่สี่ห้าปี ค่ะซึ่งเราก็ได้พูดคุยกับแฟนเก่าในดิว
ว่าเป็นสาวประเภทสองคนนี้ด้วยนะครับคืออันดับแรกเลยไปดูเฟซบุ๊คของเธอก่อนเลยนะคะ
โพสต์ข้อความเลยหลังจากที่มีข่าวว่าตำรวจจับในดิวได้แล้วเขียนบอก
กรรมมีจริงชดใช้กรรมต่อไปขอให้ไปลงนรกนะนี่ค่ะ
เขียนแบบนี้เลยสั้นง่ายได้ใจความจริงจริงเธอชื่อคุณหญิงนะคะ
เป็นแฟนเก่าในดิวเราก็ติดต่อไปพูดคุยเธอเล่าให้เราฟังแบบนี้
อยู่กินกับดิวมานานกว่าเก้าปีนะอยู่กินกันเลยนะเก้าปี
ครั้งแรกที่เจอดิวนะคะโอ้โหยากจะลืมมากเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมฮะ ดิวถูกรุมกระทืบอยู่หน้าสถานบันเทิงค่ะ
อุบลราชธานีครับตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเนื้อตัวแบบ
โดนกระทืบซะอ่วมไปหมดเลยนั่งกอดกระเป๋าอยู่ข้างทาง
ลักษณะคือไม่มีที่ไปเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันก็เลยบอกว่า
เออช่วยเขาหน่อยก็เลยพากลับมาพักที่บ้านซื้อข้าวซื้อน้ำให้กิน
ตอนแรกก็จะให้ค่ารถกลับบ้าน ครับดิวบอกไม่กลับ เพราะว่า
อ้างบอกว่าผมไม่มีครอบครัวพ่อแม่แยกทางกันผมไม่มีที่ให้กลับ
ก็เลยตัดสินใจให้อาศัยอยู่ที่บ้านเรื่อยมาจากคนรู้จักช่วยเหลือกัน
กลายเป็นคนรู้ใจอันนี้คุณหญิงเล่าให้ฟังนะก็คบหากัน
ตอนแรกดิวเป็นคนนิสัยดีพูดจาเพราะแต่หลังจากติดเกมเนี่ย
กลายเป็นว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะขอเงินไปเล่นเกมบ่อย
งานการไม่ทำกลายเป็นเธอต้องหาเลี้ยงมาโดยตลอด
แล้วที่สำคัญทำร้ายร่างกายเธอด้วยเธอบอกว่า
ถึงขั้นเคยเอามีดแทงขาเธอเกือบเอาชีวิตไม่รอดอะ
ดีที่เอาหมอนมากันเอาไว้ได้ทันนะคะ
ก็อยู่กันมาอย่างนี้แหละนี่ มาเขียนแต่ว่ามันไม่ซื่อสัตย์
มันไม่ซื่อสัตว์เลย นิสัยใจคอเป็นไงอยู่กับพี่ นิสัยใจคอมันน่ากลัวมากค่ะ
มันเล่นเกมมากมากเวลาเราเราเป็นเราเป็นแฟนกันเนอะ
เราอยากถามเนอะเออดิวมึงกินข้าวหรือยังเออดิว
มึงจะมึงออกไปกับกูไหมกูจะไปตลาดจะไปซื้อกับข้าวไปกิน
มึงอยากกินอะไรมึงจะพาไปไงมึงอย่ามาถามกู
กูกำลังเล่นเกมอยู่ มันจะเป็นนิสัยแบบนี้นะ
คือถ้าเราไปซอกแทรกคำพูดเขานี่เราเสียตังค์ให้มันเลย
มันว่ามันเล่นเกมผิดเพราะมันเล่นเล่นเกมแบบออนไลน์พวกอันนี้นะ
เราก็ต้องจ่ายเงินให้มันอะไรวะกูคุยด้วยคุยไม่ได้อย่างนั้น
อารมณ์มันน่ากลัวมากมากเลยล่ะแต่ว่ามีเคยมีความสุขไหม
ไม่เคยมีความสุขฉันทุกข์ตลอด
เพราะฉันหาเงินมาฉันไม่ได้เก็บหาแต่พันฉันก็หมดพัน
น้ำคนผู้นี้ ดีใจที่ว่ามันหนีจากเราไปแล้ว
บอกด้วยนะคะว่าเคยจับได้หลายครั้งว่าดิวเนี่ยขายตัว
พูดแบบนี้เลยนะคะแอบไปขายบริการทางเพศจนทะเลาะกันหลายครั้ง
แล้วก็เลยไล่ดิวออกจากบ้าน นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เลิกกัน ครับ
แล้วก็ไล่ดิวออกจากบ้านดิวถึงไปอยู่ร้านเกมอืม
ของบ้านวิวอะค่ะครับตอนนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกกับทางญาติของผู้เสียชีวิต
เกี่ยวกับพฤติกรรมของดิวเหมือนกันแต่ว่าไม่มีโอกาสเพราะว่าก็ไม่ได้รู้จักกัน
ครับก็เสียใจเหมือนกันที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คือในดิวเข้ามาทำงานแล้ว
ร้านเกมเขาจ้างตรงนี้เนี่ยได้สักปีสองปี แต่บอกว่ารู้จักกับน้องวิว ค่ะ
ผู้ตายเนี่ยที่สถานบันเทิงสี่ห้าปี ซึ่งคุณหญิงแฟนเก่าเมื่อสักครู่บอก ค่ะ
อยู่กับในดิวเนี่ยเก้าปี คือแสดงว่าในดิวเนี่ยช่วงระหว่างนั้น
คือจะคบกับน้องวิวจริงเหรอใช่ไหม อืมคือจริงจริงถ้าดูจากคือถ้าคบกันจริงอย่างน้อยเนี่ย
พ่อแม่ไม่รู้แต่ไอ้พวกข้อความการแชทอะไรมันต้องมีบ้างแหละ
ซึ่งช่วงระหว่างนั้นก็คือจะต้องอยู่กับคุณหญิงเขาใช่ไหม
ซึ่งคุณหญิงบอกวันก็เอาแต่เล่นเกมน้องหนูด้วยนะฮะคือเกมออนไลน์เนี่ยมีคนที่เขาเล่นแล้วก็เล่นอย่างถูกวิธีแล้วก็
เป็นอาชีพได้ ใช่
แบบเป็นจริงเป็นจังเป็นอาชีพเป็นกิจจลักษณะแบ่งเวลาอย่างถูกต้องอันนี้มี ค่ะ
แต่อย่างนี้โอ้โหเล่นแบบ คุณหญิงบอกไปทักทักเอ้า เขาบอกพลาดเสียเงินในเกมต้องไปจ่ายเงินอะไรให้เขาอีกเนี่ยใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับเพื่อนของในดิวคนหนึ่งชื่ออภิชิตอายุยี่สิบสองปีจำได้ไหมฮะ
โรงแรมที่ในดิวเขาไปเปิดที่พักเพื่อหลบซ่อนตัว ค่ะ

เนี่ยบัตรของอภิชิตเขา เขาบอกว่าบัตรประชาชนของเขาถูกนายดิวเนี่ยขโมยไปนะครับ
แล้วเอาไปยื่นขอเปิดห้องเช่าเพื่อหลบซ่อนตัวนั่นแหละ
ช่วงสิบปีที่ผ่านมาในดิวเนี่ยมาที่บ้านของเขาบ่อยครั้งล่าสุดเคยมาขออยู่ด้วยสามเดือน
สามเดือนที่มาอยู่ด้วยไม่ทำงานทำการอะไรเลยนะ ค่ะ
เล่นเกมทั้งวันทั้งคืนนะครับเล่นเกมแบบออนไลน์แล้วต้องเติมเงินด้วย
ถามว่าเอาเงินที่ไหนดิวบอกมีผู้หญิงด้วยกันเนี่ยที่เล่นเกมด้วยกันเนี่ยเติมเกมให้
แม่ของอภิชิตก็บอกกับเราบอกว่าตอนนายดิวมาอยู่เนี่ยเคยบอกหางานอะไรทำบ้างสิลูก
ก็ไม่ยอมหางานนะสุดท้ายเนี่ยก็ให้อยู่ด้วยก็เพราะว่ารู้สึกสงสารนั่นแหละ ใช่ครับไปไปมามาเดี๋ยวไปหาคนนู้นบ้างอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวก็ลงมา
ก็คือที่สุดท้ายที่เขาจะมาคืออยู่ตรงนี้ครับ ครับผม ใช่ครับก่อนก่อนแกจะไปอยู่นั่น ถ้าแกอยู่อยู่นี่ สองเดือนก่อนแกจะลงมาก็อยู่ประมาณปีหนึ่งหายไปปีหนึ่งลงมาอย่างนี้ครับ นานๆทีแกจะลงมาแล้วก็จะอยู่ยาวแล้วก็ค่อยขึ้นไปใหม่ครับ ก่อนที่จะไปรู้จักบ้านนั้น
คือที่เรารู้จักสัมผัสเขา เขาก็ดีพูดเพราะมีสัมมาคารวะ
มีแต่ครับแต่ผมเป็นคนใจเย็นเนอะที่เรารู้จักนะแต่แต่ส่วนอื่นเราไม่รู้
ส่วนที่คนอื่นรู้เนี่ยจะยังไงเราไม่รู้แต่ที่เรารู้เราคุกคีกับเขา
อยู่กับอยู่กับเราบ้านเรามาสามเดือนเนี่ยคือเขานิสัยดี
พูดเพราะ
ดูบรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องวิวนะครับ
วันนี้ก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งแฟนของน้องวิววันนี้มานะฮะ
อันนี้แฟนตัวจริงนะคะมาส่งน้องวิวเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ใครก็ทำใจไม่ได้นะคะ
ที่ต้องมาสูญเสียคนรักไปอย่างกระทันหันแบบนี้

ไม่คิดเลยว่าวิวจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แย่แบบนี้
แม่น้องวิวก็บอกนะคะว่าหลังจากที่ลูกสาวเสียชีวิตเนี่ยก็ ตั้งจิตอธิษฐานนะ
บอกว่าให้ลูกช่วยไปโดนจิตโดนใจให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
แม่บอกยังไม่ทันข้ามคืนตำรวจก็จับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
แม่ก็ดีใจมากก็ขอบคุณตำรวจด้วยที่ทุ่มเททำงานอย่างหนัก
แล้วก็ไปเคาะบอกลงศพลูกสาวนะคะว่าไม่ต้องห่วงแล้วนะวิว
วิวไปสู่สุขตินะหลังจากนี้เนี่ยแม่แล้วก็ที่บ้านจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
แล้วคุณแม่ก็อยากจะขอบคุณตำรวจมากนะคะที่ทำงานรวดเร็ว
ไม่ทอดทิ้งครอบครัวผู้เสียหาย
ส่วนตัวผู้ต้องหาเนี่ยแม่บอกว่าก็ขอให้ได้รับกรรมที่ทำ
แต่ถ้าเป็นไปได้แม่อยากให้โดนโทษประหารชีวิตค่ะ
ก็บอกนะว่าให้ ตามช่วยตามอะไร ตอนจะมาเนี่ยตอนจะเอาศพมาน่ะก็เข้าไปบอกเขาอยู่ ตอนจับได้ก็มาบอกเขาอยู่ ก็บอกว่าจับได้แล้วก็สบายทีนี้แม่ก็จะ เออทำบุญทำอะไรไปให้อย่างนี้ ก็เดี๋ยวรอการขยายผลทางคดีเพิ่มเติมนะครับ
อย่างที่ตำรวจบอกนะครับกำลังรอหลักฐานมัดตัวเพิ่มเติมในการแจ้งข้อหา

ข้อหาเบื้องต้นที่แจ้งมาก็หนักทุกอันเลยนะคะ